พูดถึงเรื่องน้ำใจของคนบันเทิงนะคะอย่างที่ทราบกัน
โอ้โหหลั่งไหลมาไม่มีหยุดเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยนะคะเรื่องราวดีผ่านเพจของนี่เลย
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นค่ะมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ
เป็นภาพของนายแอดคาราบาลนะคะพร้อมด้วยทีมผู้บริหาร

อบเงินบริจาคทั้งหมดห้าสิบล้านบาทนะคะ
แก่ดรสุเมษตันติเวชกุลค่ะ
กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ
เพื่อสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆค่ะ
โดยตัวนายแอดคาราบาลเองนะคะก็ถือโอกาสไลฟ์สดเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
เพื่อบอกบุญให้กับผู้มีจิตศรัทธานะคะ
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะเพื่อก้าวผ่านวิกฤตโรคโควิดนี้ไปให้ได้ค่ะ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการให้
โดยการบริจาคเงินสมทบ กองทุนชัยพัฒนาสู้โควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ
เพื่อนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ผมก็มาบอกบุญนะครับพี่น้องนะครับอยากคนละเล็กคนละน้อยก็ได้
อยากจะให้ เรามาช่วยกันทำอย่างไรก็ได้นะครับที่จะข้ามโควิดนี้ไปให้ได้นะครับ
สู้กับโควิดนี้ให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้แก่
เอาจริงนะคะเห็นแค่รอยยิ้มของน้าแอดนี่เราก็เป็นกำลังใจนะว่าแบบแกไม่ทิ้งคนไทยจริงๆอะค่ะคุณ